เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิมีคนไปพบศพหญิงคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ
ซึ่งสามีผู้ตายบอกว่าเชื่อว่าคนก่อเหตุคือ
ลูกชาย เพราะว่าลูกชายคนนี้เนี่ย
เพิ่งพ้นโทษแล้วก็เป็นคดีฆ่าคนตาย

แต่พ้นโทษออกมายังมาก่อเหตุอีกเขาบอกว่า
หลังจากที่เห็นศพแม่แล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกชายคนนี้นะคะ
ฉกเงินสดโทรศัพท์และขี่จักรยานยนต์หนีไปอย่างลอยนวลด้วยค่ะ
ชุดสืบสวนสภบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิประสานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ภูทรจังหวัดชายภูมิลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เพื่อเก็บหลักฐานหลังจากเย็นวานนี้พบศพผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาที่บ้านหนองเม็กตำบลบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่นที่ชัยภูมิค่ะผู้เสียชีวิตคือนางอรพินอย่างสวย
อายุห้าสิบสองปีอยู่หมู่ที่สองตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่น
นายบุญเต็มอย่างสวยอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตก็เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ให้ภรรยาพาลูกชายคือนายทรงกฎอย่างสวย
อายุสามสิบปีไปหาหมอโดยเดินทางไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ยามาฮ่ามีโอ หนึ่งสองห้า สีเทาฟ้า ทะเบียนคือ แปด ยหญิง เจ็ดศูนย์ห้า กรุงเทพค่ะ
เพื่อจะได้พาลูกชายไปพบหมอที่โรงพยาบาลบ้านแท่น ลูกชายเนี่ยคือมีอาการแน่นหน้าอก
แล้วพอให้ภรรยาพาลูกชายไปหาหมอปรากฏไม่มีใครพบทั้งสองคนอีกเลย
ช่วงบ่ายถึงมีคนไปพบศพของนางอรพินเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาคนเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเนี่ยสภาพคือมือแข็งเกร็ง
เลือดแห้งเต็มใบหน้าและไม่พบตัวลูกชาย
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์จักรยานยนต์ก็หายไปค่ะ
นายบุญเต็มเลยเล่านะคะว่าลูกชายเนี่ย
เคยต้องโทษในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อปี ห้าสาม
ได้รับโทษมาเก้าปีสี่เดือน
พอพ้นโทษมาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย
ลูกชายก็เลยกลับมาอยู่บ้านแล้วไม่ได้ทำงานอะไรเลย

เคยทำร้ายหรือจะฆ่าพ่อมาแล้วแต่รอดมาได้ค่ะ
ที่ภรรยาจะมาเสียชีวิตแบบปริศนาแบบนี้นะคะ
ที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุคนแรกก็เล่าว่า
พบว่านางอรพินเนี่ยเสียชีวิตสภาพคือนอนหงายมีร่องรอยบริเวณลำคอ
เลือดเนี่ยไหลกลบหน้าก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งทางชุดสืบสวนได้ออกติดตามตัวในบุญเต็มมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
ทางญาติก็เชื่อว่านายทรงกรดเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับคดีการเสียชีวิตของนางอรพินก็เป็นได้
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งเลยนะคะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็จะส่งร่างผู้เสียชีวิตไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
ซึ่งต้องรอเนี่ยแหละค่ะผลชนะสูตรก่อนว่าสาเหตุที่เสียชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอะไร
แล้วก็จะต้องเร่งหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ